เหตุช้างป่าที่เขาอ่างรืนัย
ได้ถูกไฟฟ้าล้อมรั้วไร่สับปะรดช็อตจนตาย
และคนงานไร่สับปะรดก็พยายามขุดฝังร่างเพื่ออำพลางคดี

ว่าทำไมคนถึงทำกับช้างป่าได้ขนาดนี้นะครับ
โดยคดีนี้ตำรวจสามารถควบคุมตัวผู้ที่ก่อเหตุ
เอาไว้ได้แล้วนะครับวันนี้ก็นำตัวไปฝากขังต่อสารแล้ว
อย่างไรก็ตามในทางคดีนั้นยังต้องรอผลการตรวจพิสูจน์ชิ้นเนื้อของช้างตัวนี้
สัตวแพทย์ก่อนเพื่อยืนยันสาเหตุการตายของช้างป่าอย่างชัดเจนอีกครั้ง
ไปเจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานของคุณระวีการแก้ววิจิตรครับ
สัตวแพทย์ส่วนอนุรักษ์สัตว์ป่าสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สอง
ศรีราชาจังหวัดชนบุรีนำโดยสัตวแพทย์หญิงกิรณานรเดชานนท์
ทำการผ่าพิสูจน์ซากช้างป่าอายุสิบปีเพศผู้ความสูงสองเมตรแปดสิบเซนติเมตร
น้ำหนักสามตันนานกว่าสองชั่วโมงหลังมีชาวบ้านไปพบว่าช้างป่าตัวนี้
ถูกกระแสไฟฟ้าช็อตล้มทั้งยืนพบรอยไหม้ทั้งที่หลังหูคอด้านซ้าย
และกลางงวงแต่ไม่พบร่องรอยของกระสุนปืน
ก่อนที่สัตวแพทย์จะทำการเก็บเครื่องในรวมทั้งอาหารที่ช้างกินเข้าไป
ว่ามีสารพิษที่ทำให้เกิดอันตรายหรือไม่และหลังจากนี้สองอาทิตย์
จะรู้ผลการตรวจชิ้นเนื้อหากไม่พบสารพิษก็ยืนยันได้ว่า
ช้างถูกไฟฟ้าช็อตจนตายไม่ใช่การวางยา
ช้างป่าตัวนี้ได้ลงมากินสับปะรดภายในไร่ของชาวบ้านค่ะ
ก่อนที่จะถูกกระแสไฟฟ้าช็อตแล้วก็ล้มลงบริเวณที่ดิฉันยืนอยู่
ณขณะนี้นะคะ จากนั้นคนดูแลไร่ก็ได้มาพบกับช้างป่า
แต่ด้วยความกลัวเขาจึงจ้างให้รถแบ็คโฮเข้ามาภายในไร่
เพื่อที่จะทำการขุดหลุมขนาดใหญ่ ก่อนที่จะใช้รถแบ็คโฮ
ผลักช้างป่าลงไปภายในหลุม แล้วก็ฝังกลบในที่สุดค่ะ
เปิดเผยว่าการกระทำต่อช้างป่าด้วยวิธีการขุดหลุมฝังกลบเป็นสิ่งที่ไม่ควรกระทำ

มักจะทราบดีว่าหากเกิดเหตุช้างล้ม
รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ทันที คนที่ทำเนี่ยนะครับเป็นคนเฝ้า เหมือนเขาเฝ้าไร่เขาให้เขา ครับแล้วก็เห็นแล้วตกใจ กลัวความผิดก็เลยไปจ้างรถแบ็คโฮมาขุดแล้วกลบไม่ควรทำอย่างยิ่งเลยครับต้องแจ้งเจ้าหน้าที่เราถ้าว่าเราถ้ามองดูว่าทำไมต้องต้องที่ฝังไง ทำไมเจ้าหน้าที่ก็อยู่ใกล้ไม่ไม่ไกลเท่าไหร่นะไม่กี่กิโลนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งเราก็มีป้ายบอกอยู่ว่า
ถ้าเกิดเหตุช้างป่าให้แจ้งเบอร์นี้เบอร์นี้ของเรา

นี่คือปัญหาว่าผมคิดไม่ออกเพราะอะไร
ทำไมรีบฝังจังไม่รู้ไม่แน่ใจครับ

ตำบลพวงทองอำเภอบ่อทอง
ซึ่งอาศัยอยู่ในพื้นที่บริเวณช้างล้ม

ช้างมาเดินหากินตามปกติ
และอยู่บริเวณนี้เป็นประจำ
แต่นานจะมาครั้งละ สองถึงสาม ตัว
ส่วนใหญ่มาช่วงเวลาพบค่ำ
หลายคนต่างรู้สึกเสียใจเมื่อทราบข่าวนี้
และรู้สึกสงสารเพราะผูกพันกับช้าง
ก็ ตกใจอะ แบบยังไงอะมัน ไม่น่าเนอะมันก็ ไม่น่าตายอะ
ไป เราก็

เรามันก็นึกเสียใจเหมือนกันแหละ
ถึงเขาจะกินของเราเราก็
ไม่เคยทำอะไรเขาไม่ไม่ทำเขา

นะบางทีขนุนเนี่ยเขาจะหักเลยนะ
เราก็ว่าเออหักซะแล้วปีหน้าไม่ต้องกินละ

มีผลกระทบบ้างที่ช้างป่ามากินพืชผลทางการเกษตร

ก็จะใช้การตะโกนเสียงดังหรือจุดประทัดในบางครั้งเท่านั้น
เพียงเท่านี้ช้างป่าก็จะเดินกลับเข้าป่าไป

ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรบ่อทองเปิดเผยว่า
กรณีช้างป่าถูกไฟช็อตตาย
ทางตำรวจได้ควบคุมตัวผู้ต้องหา
คือนายสมินจันสมุทรอายุ สี่สิบห้า ปี
คนเฝ้าไร่สับปะรดตั้งแต่เมื่อวานนี้

เข้าแจ้งข้อกล่าวหาตามมาตรา สิบหก
มาตรา สิบเก้า และมาตรา ห้าสิบห้า
ในพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า
ขณะที่ช้างป่าตัวนี้เป็นช้างป่าจากเขาอ่างลือนา

โดยอาศัยกระจายอยู่ในเขตรอยต่อ ห้า จังหวัด

เป็นช้างพรายหรือช้างโทน
นั่นหมายถึงเป็นช้างที่แยกตัวออกจากฝูง
จะมีงาคุดลักษณะสั้นกว่าปกติ
โดยขณะนี้เจ้าหน้าที่ได้เก็บรักษาไว้แล้ว

ระวีการแก้ววิจิตข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน